พาไปดูสองสาวรุ่นดึกหน่อยเมื่อมีดนตรีแห่มาถึงหน้าบ้าน
ก็ต้องออกสเต็ปให้เด็กมันดู
แหม ผ่านมา หน้าบ้านก็ต้องมาแจมกับเขาด้วย
โอ้ไม่ได้หรอกคุณเพลงมาขนาดนี้คุณจะนอนหลับเหรอ?
เออมันต้องลุกขึ้นมา

ทั้งจริงทั้งฉาบทั้งกลองมาหมดอะค่ะ

ตื่นแน่นอนถ้าหลับอยู่ตื่นแน่นอน

แล้วคุณดูคุณยายเหมือนมาเป็นเสื้อคู่
เออเป็นคอกระเช้าคู่
น่ารักน่าเอ็นดูมากคุณ

คือจังหวะเบา

ไม่ได้แบบว่ารุนแรงอะไรมาก
ตายแล้วก็จังหวะที่อยู่ในหัวใจ

คุณดูเห็นความน่ารักของคุณยายไหมล่ะ
ก็ขอบคุณคลิปน่ารักนี้จากติ๊กต๊อก

โบแบงค์สี่สิบสี่ ชื่นชมความแข็งแรงของคุณยายทั้งคู่

ผู้สูงอายุอาจจะนั่งอยู่บ้านเฉย
พอมีดนตรีมาก็สนุกคึกคักนะ